บรรยากาศเมื่อเช้านี้เชื่อว่าเป็นบรรยากาศที่หลายหลายคนหลายหลายครอบครัว ตั้งหน้าตั้งตารอคือตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลยก็ว่าได้นะคะ
วินาทีที่แรงงานไทย สี่สิบเอ็ด คนค่ะ นั่งเครื่องแตะผืนแผ่นดินไทยกลับมาจากอิสราเอลนะคะ
วินาทีนี้ผมเชื่อว่าหลายครอบครัวที่มองเห็นเครื่องบินกำลังจะลงจอด
พอแตะพื้นปั๊บเนี่ย โอ้ยโล่งไปหน่อย
ได้กลับมาสักทีกลุ่มแรกแล้วก็อยากให้คนอื่นได้กลับมาด้วยเร็วเลย
กรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอล
แตะลงพื้นดินของประเทศไทยในสนามบินสุวรรณภูมิตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบสอง นาทีนะคะ
ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากครอบครัวของแรงงานไทย
พอได้เจอหน้านี่โผล่เข้าไปกอดกันโผล่เข้าไปหอมแก้มกัน
เพราะว่าทุกคนเนี่ยบางคนมารอรับตั้งแต่เมื่อคืน
บางคนก็มาตั้งแต่เช้าตรู่นะคะเพื่อรอรับแรงงานทั้งสี่สิบเอ็ดคน
แบ่งเป็นสิบห้าคนที่ลงทะเบียนเดินทางกลับไทย
และอีก ยี่สิบหก คนที่ยอมจ่ายเงินค่าตั๋วเดินทางกลับเองค่ะ
สำหรับรายชื่อคนที่เดินทางมาถึงประเทศไทย สิบห้า คนที่ลงทะเบียนเอาไว้นะคะ
มีนายสมมาแซ่จ๊ะเป็นชาวจังหวัดตาก
คนนี้นั่งรถเข็นมาเพราะว่าถูกยิงเข้าที่ขานะคะ
คุณจิรายุสุขใสชาวสุรินโดนยิงเข้าที่ไหล่
คุณวิมารวงจำปาชาวหนองบัวลำพู
คุณอนุชาบุญญาสารจากโคราช
คุณสมบูรณ์แทร่ว่างจากเชียงราย
คุณจันดีแซ่ลีจากเชียงราย คุณสุพิพัฒน์กงแก้วจากยโสธร
คุณสมพรคารบุตรหนองบัวลำพู คุณธนศักดิ์จันดำจากหนองบัวลำพู
คุณสถิตพรมอุนาศจากหนองคาย คุณไกรสอนบัวผายจากอุดรธานี
คุณณรงค์ชัยลีละครจันทร์จากสกลนคร แล้วก็คุณวิชัยคำศรีจากอุบลราชธานีค่ะ
นายกรัชกรเนี่ยนะฮะเป็นชาวจังหวัดพะเยา แล้วก็วันนี้เดินทางมาถึงประเทศไทย
ที่เขาโดนยิงที่หัวเข่าต้องนั่งรถวิวแชร์นั่งรถเข็นมานะครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยตอนนั้นเขานั่งอยู่ท้ายรถ
นายจ้างกำลังจะพาพวกเขากลับแคมป์ที่พักคนงานแล้ว
แล้วได้ยินเสียงปืนก็ไม่คิดว่า
ความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามีหินกระเด็นมาโดนเข่าโดนขาเนี่ย

นายกรัชกรครับหนึ่งในแรงงานไทยที่บาดเจ็บ
โดนยิงบริเวณหัวเข่าด้านซ้ายบอกว่าเขาดีใจมากเลยนะ
ที่ได้กลับมาประเทศไทยเนี่ยและเล่าเหตุการณ์ย้อนกลับไปในวันที่เกิดเรื่องครับ ตอนที่อยู่อิสราเอล เจ็ด ตุลาคม วินาทีที่กลุ่มฮามาสบุกมายิงทั่ว
มีการสู้รบกันหนักมากนายจ้างก็เลยพาแรงงานทั้งหลายไปหลบภัยที่บ้านของนายจ้าง
พอเที่ยงเหมือนเสียงปืนเบาลงเหตุการณ์เหมือนจะสงบ
นายจ้างก็เลยพาทุกคนกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้า
กินข้าวเที่ยงที่แคมป์แล้วกลับไปหลบภัย
ที่บ้านของนายจ้างอีกครั้งหนึ่ง
ระหว่างทางกลับมาที่แคมป์ได้ยินเสียงปืนยิงมาจากอีกฝั่งของถนน
ตัวของนายกรัชกรบอกว่านั่งอยู่ท้ายรถหันไปมอง
แล้วเป็นจังหวะที่กระสุนเนี่ยพุ่งเข้ามาเจาะที่หัวเข่าพอดีเลย

เลยบอกเพื่อนให้หมอบทุกคนหมอบ
แล้วส่งสัญญาณให้นายจ้างเนี่ยพาหนีครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีคนถูกยิงตายไปแล้วสี่คน
ตัวเขาเองก็คิดว่าสงสัยคงไม่น่ารอดแน่เลย
เพราะเหตุการณ์มันหนักมากฝั่งฮามาสเนี่ย

คือกะว่าเอาให้พลุนเอาให้ตายไม่ให้มีใครรอด
จนกระทั่งนายจ้างพาเข้าไปในหมู่บ้านถึงจุดที่ปลอดภัย
ก็เลยรีบส่งตัวไปรักษาครับ
ทีนี้พวกผมก็หันไปมองกัน ว่า มันคือ เสียงอะไรกัน แต่ทีนี้ ผม โดน เข้าหัวเข่าคนแรก ผมก็เลยก้มมองคือ ผมว่าเหมือน ก้อนหินโดนนะครับหรืออะไรกระเด็นใส่ แต่ทีนี้ผม ว่ามันไม่ใช่แล้วเพราะ คือมัน ทะลุ พึด เข้าไป ผมก็เลย บอกเพื่อนบอกหมอบหมอถ้าถ้า เป็นคน ต่างชาติเขา ตัวโดนง่าย ถ้าเป็นคนไทย ศิลปิน เวียดนามอย่างเงี้ยไปไว้ที่รวมกันไว้ แต่การพิสูจน์คนน่ะ ต้องมีหลักฐานพอรูปถ่ายที่ ข้อมูลดี เอ็น เอ ต่างๆ แต่ตอนนี้เขา ยังไม่ไม่เอาไปเผาไม่เอาไปเป็นห้องเย็นบลง เพราะตอนนี้โดนยิงแล้วก็เลยตบรถนายจ้างบอกว่า ให้ นายจ้าง ขับพาพวกผมหนี เขา ไม่ปล่อย
พอหนีไปสักพักยิงตามอีกครับ
ไม่ได้ยิงทีละเม็ดแบบในหนังนะครับ
คือแบบดีมาเป็นชุดเลยครับ
แบบกระหน่ำแบบว่าคือแบบเอาให้พุนอะไรประมาณนี้
โดยวันนี้ครับครอบครัวคนที่รักของนายกรัชกรครับ
มีทั้งภรรยาแม่ยายลูกอีกสามคน
เดินทางมารอต้อนรับมารับขวัญนะครับ
นางสาวจิตราอายุสามสิบหกปีเป็นภรรยานายกรัชกร
พร้อมกับแม่จันทรงครับเป็นแม่ยายอายุเจ็ดสิบ

ไปรอรับอยู่ที่สถาบันบำราชนราดูนที่นนทบุรี
ภรรยาบอกว่าดีใจมากที่สามีกลับมาปลอดภัย
แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่สามีจะไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ย
ก็พอจะรู้เหมือนกันว่าสถานการณ์ที่นั่นไม่ค่อยสู้ดีนัก

แต่เพื่อนที่ทำงานอยู่ก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอก

ก็เลยตัดสินใจโอเคงั้นไปไปทำงานก็ได้
ทำมาได้ประมาณสักปีหนึ่งก็มาเกิดเรื่องครั้งนี้ครับ
ตลอดเวลาที่อยู่ที่อิสราเอลเนี่ยคุยกันทางโซเชียลตลอด
วันที่เกิดเหตุสามีโทรมาบอกว่าเขายิงกันนะ
แล้วเสียงปืนเนี่ยได้ยินทางโทรศัพท์ด้วยนะครับ
ช่วงนั้นตัวเธอเองครอบครัวไปบนบานสารกล่าวกับพ่อปู่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือขอให้สามีปลอดภัย
อยากขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือสามีเธอครับ
การรักษาตัวหลังจากกลับมาแล้วเพราะว่า
นายกรัชกรก็เป็นหนึ่งในคนที่ดูจะน่าเป็นห่วงเพราะบาดเจ็บด้วยไง

เดินเองไม่ไหวต้องนั่งวิวแชร์นะฮะ
ก็ประเมินดูแล้วว่าคือถ้าหากว่าจะต้องแอดมิตรเนี่ย
ก็กะว่าคงจะให้อยู่ต่อที่สถาบันบำราชนาราดูนั่นแหละ
หรือไม่ก็อาจจะพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่สมุทรปราการก่อน
คือเอาให้หายดีก่อนแล้วก็ค่อยกลับบ้านกลับภูมิลำเนาฮะ
ตอนที่โทรคอกันก็ได้ยินนะคะ
ตอนที่เขากลับไปพักที่แคมป์นะคะ
ยิงแบบเสียงระเบิดอะไรอย่างนี้ตลอดใช่ใช่ค่ะ
ก็จะบอกว่าได้ยินไหมเนี่ยเสียงระเบิดแล้วนะอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่อยากให้ไปค่ะเพราะว่าคุยกับแม่กับพี่แล้วว่า
ก็คงไม่ให้เขาไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
อยู่ที่บ้านเราก็ยังไงก็ดีกว่าค่ะ
อาการก็ตอนนี้เขาบอกว่าปวดที่แผลค่ะ
เพราะว่าตอนที่อยู่ไม่มียา แล้วก็ไม่ได้ล้างแผล
แต่ว่าเขาก็มียานิดหน่อยเขาก็ล้างเองค่ะ
ส่วนแม่ยายของนายกรัชกรครับเดินทางมาจากยโสธร
บอกว่าดีใจมากที่ลูกเขยปลอดภัยจากนี้คงไม่ให้ไปแล้ว
ไม่ให้ไปทำงานอีกแล้วที่ต่างประเทศกลัว
ลูกชายนายกรัชกรชื่อว่าน้องพอสอายุเก้าขวบครับ
บอกว่าวีดีโอคอลคุยกับพ่ออยู่บ่อยก็เป็นห่วงพ่อ
หนูไม่อยากให้พ่อไปทำงานที่อิสราเอลอีกแล้ว
ช่วงเวลาประมาณสักบ่ายโมงครึ่งครับรถศูนย์กู้ชีพ
นรินทรโรงพยาบาลราชวิถีก็นำนายกฤชกรเนี่ย
เดินทางไปที่อาคารกักกันโรคสถาบันบำราชนราดูล
เข้าตรวจสอบอาการบาดเจ็บตรวจดูสุขภาพจิต
ประเมินดูว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้สภาพจิตใจ
หรือไม่อย่างไร ส่วนบรรยากาศบ้านเกิดนายกรัชกร
ที่จังหวัดพยาวครับคุณแม่สุพัตรา
บอกว่าดีใจมากตื่นเต้นนอนไม่หลับเลย
แม่เฝ้ารอเจอหน้าลูกด้วยใจจดใจจ่อ
เดี๋ยวถ้ากลับมาถึงบ้านเนี่ยก็คงจะทำพิธีสู่ขวัญให้กับลูกชาย
นี่ฮะคุณแม่นั่งดูข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะมิ้น

คือวันนี้เราก็เกาะติดกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะฮะ

ผมได้มีโอกาสได้คุยกับคุณแม่เมื่อตอนช่วงเย็นด้วยนะ

ถามว่าคุณแม่เป็นยังไงบ้างแม่บอกว่าดีใจ

แต่ว่าจริงแม่ก็อยากจะให้สัมภาษณ์คุณนักข่าวเพิ่มนะ

แม่ไม่ไหวแล้ววันนี้คือข้าวยังไม่ได้กินเลย
บอกโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนบ้านมาหามาให้กำลังใจมาถามถ่าย
เดี๋ยวนักข่าวมาเจอแวะเวียนมา
แม่เลยบอกว่าขอโทษด้วยนะจริงแม่อยากคุยต่อ

แล้วเดี๋ยวลูกแม่รอจะกลับมา
ก็เตรียมจะทำกับข้าวกับปลารับขวัญให้ลูกแม่นั่นแหละ
ก่อนที่ลูกชายจะมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิอัดคลิปส่งมาให้

แล้วหลังจากนี้แม่บอกว่าเดี๋ยวรอให้อาการลูกชายแม่แข็งแรงก่อน
คิดว่าพรุ่งนี้เร็วที่สุดคือพรุ่งนี้
น่าจะกลับถึงบ้านเกิดที่พยาว
แต่ถ้าหากว่ารอให้อาการหายดีแข็งแรงกว่านี้ก็อีกสักวันสองวันสามวัน
ก็น่าจะเดินทางกลับไปหาคุณแม่ได้ ในเร็ววัน

อีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่ต้องบอกว่าสำหรับพวกเขาเนี่ยปาฏิหาริย์มันยังมีอยู่
ครอบครัวชัยโกนะคะคุณพ่อของนายกิติพงชัยโก
หนึ่งในแรงงานไทยสิบห้าคนแรกที่เดินทางกลับประเทศไทยค่ะ
มารอรับลูกชายที่สนามบิน
วินาทีที่พ่อลูกได้เจอหน้ากันเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะพ่อก็คือกอดแล้วตบไหล่ลูกตบหลังลูกแบบเออปลอดภัยแล้วในที่สุดกลับบ้านแล้วนะลูก
ผู้ชายคนนี้คือนายกิติพงชัยโกอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
พ่อรับขวัญเลยเห็นไหมคะเป็นความเชื่อของฝั่งอีสานเขาอะนะ

คุณพ่อเอาสายสินมาผูกข้อมือรับขวัญไว้
เพราะว่าตั้งแต่วันที่รู้ข่าวการโจมตีเนี่ย
พ่อบอกพ่อกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะ
เพราะไม่รู้ว่าลูกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ด้านนายสมานนะคะคุณพ่อนั่นแหละค่ะ
คุณพ่อสมานเนี่ยน้ำตาไหลเป็นทางเลยเนี่ย
พ่อบอกมันดีใจได้เจอลูกแบบยังมีชีวิตอยู่
ลูกไปทำงานที่อิสราเอลได้เก้าเดือนแล้ว
ส่งเงินกลับมาบ้านเดือนละสี่หมื่นบ้างห้าหมื่นบ้าง
วันที่กลุ่มฮามาสบุกเข้าไปที่แคมป์เนี่ย

แล้วก็ยิงคนไทยในแคมป์คนงานใกล้เคียง
ลูกชายกับเพื่อนอีกสี่คนหลบอยู่ในห้องแบบเงียบก็เลยรอด

ถูกกลุ่มฮามาสบุกเข้าไปยิงจนเสียชีวิตทั้งหมดค่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้ย้อนไปฟัง
ตอนที่คุณพ่อเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้า
ที่จะได้เจอกับลูกชายนะคะ
แกก็เสียชีวิตไปเบิด หมู่แกเสียชีวิตไปหกคนแกหาคนแก รอดตายมากแกก็ ขวัญเสียอยู่ครับนอนนอนอยู่ดุมทั้งหนาหาคนลูกชายผม

นี่คือเขาเข้าไปยิงเบิดทั้งหกคน
ทั้งญาติลูกเป็นอันตรายนะครับ ติดต่อได้ไหมพ่อ
ตอนแรกๆเนี่ยช่วงแรกๆสามารถติดต่อลูกได้ไหม ไม่ได้เลยตอนนั้นคิดกันยังไงโอ้โหติด ติดต่อบ่ได้ครับ

ครับว่าเสียตกใจครับ
บ่ดีใจว่ายังนะก็เสีย

ส่วนนายกิติพงศ์เองนะคะเขาบอกเอาจริงนะเขาก็ไม่คิดเลยว่าเขาจะมีโอกาสได้กลับมาเหยียบเมืองไทยอีก
พอวินาทีแรกที่เท้าแตะแผ่นดินไทยแล้วได้เจอหน้าคุณพ่อเนี่ย ก้มกราบเท้าพ่อเลย ดีใจที่ได้กลับมาเหยียบประเทศไทยอีกครั้ง
บ้านที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะแม่นายกิติพงศ์ค่ะคุณแม่หนูพันธ์นะคะ
แล้วก็ญาติกับเพื่อนบ้านเฝ้าเกาะหน้าจอไทยรัฐทีวีเหมือนกันเลยนี่
ตอนที่ถ่ายทอดสดวินาทีที่เดินทางถึงประเทศไทย
มารอดูกันเยอะเลย มารอดูกันเยอะเลยนะติดตามข่าวลูกชาย
พอคุณแม่เห็นลูกชายผ่านหน้าจอทีวีเท่านั้นแหละ
แม่หยิบมือถือมาถ่ายหน้าลูกชายเอาไว้เลยค่ะเนี่ยเห็นไหม

ใช่แม่บอกโอ๊ยกลับมาแล้วลูกแม่กลับมาแล้วเนี่ย
คุณแม่หนูพันธ์บอกว่าก็มีลูกกับเขาลูกชายสองคนไปทำงานที่อิสราเอลทั้งคู่
คนโตเนี่ยอยู่ทางเหนือก็โชคดีที่ไม่มีเหตุรุนแรงอะไร
ส่วนกิติพงศ์อยู่ในเขตที่มีสงคราม
พอเกิดเหตุสงครามขึ้นปุ๊บเนี่ยยังดีนะลูกชายก็ยังโทรส่งข่าวเป็นระยะระยะ
แต่ถึงจะได้ยินเสียงหัวอกคนเป็นแม่มันก็อดห่วงไม่ได้
เพราะก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะเจอเหตุไม่คาดฝันร้องไห้กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ
จนกระทั่งวันที่ลูกชายวีดีโอคอลมาบอกว่าแม่ทหารอิสราเอลมาช่วยผมไปแล้วนะ
ตอนนี้พาผมไปอยู่ที่โรงแรม
แม่แบบโอ้ยน้ำตาแม่นี่ไหลพรากเลย
ด้วยความดีใจที่ลูกแม่ปลอดภัยสักที

แม่บอกแม่อยากไปรับด้วยตัวเองเลยด้วยซ้ำ
แต่ว่าแม่เนี่ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
ก็เลยให้พ่อไปรับลูกชายกลับมา
ไม่เป็นไรแม่อยู่บ้านเดี๋ยวแม่ทำความสะอาดห้อง
ทำความสะอาดบ้านรอลูกชายกลับมา
ตอนที่เห็นหน้าลูกชายในโทรทัศน์เนี่ย
แม่บอกดีใจจนพูดไม่ออกเลยมันปลื้มปริ่มจริง
ใจมากค่ะดีใจมากที่สุด
เห็นอยู่ในทีวีก็พอใจแล้วนะคะ
พอใจแล้วว่าลูกรอดตาย
ลูกบ่เป็นคือข้าเจ้าก็คือดีใจจริงนะ
เตรียมส้มฝ่ายผูกแขนนั่นแหละจ้ะสำหรับขวัญลูก
สิกอดเอารวดละไปคิดฮอดหลายคิดฮอดลูกหลาย
ลอดภัยดีเพราะจุดที่เขาทำงานเนี่ยไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไร
อาจจะได้ยินเสียงปืนเป็นระยะระยะบ้างแต่ก็ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
จริงใจแม่นะแม่ก็อยากให้ลูกชายคนโตแม่กลับบ้านมาด้วยเหมือนกัน
เพราะกลัวว่าตอนนี้ไม่มีแล้วต่อไปไม่รู้มันจะขยายวงกว้างไปอีกไหม
ส่วนกรณีลูกชายคนเล็กที่กลับมาวันนี้เนี่ยถึงแม้จะทำงานยังไม่ครบสัญญาห้าปี
แม่บอกว่าแม่ไม่ให้กลับไปแล้วไม่เอาอีกแล้วเลยถึงแม้เหตุการณ์จะสงบก็ไม่เอา
ทีมข่าวเราก็เลยวีดีโอคอลไปคุยกับลูกชายคนโตของคุณแม่ค่ะ
คุณวัชรพลชัยโกนะคะพี่ชายของนายกิติพงศ์ที่ว่าทำงานอยู่ทางตอนเหนือ
คุณวัชรพลบอกว่าจุดที่เขาทำงานอยู่ห่างจากพื้นที่สีแดง
หรือว่าจุดที่มีการประทะกันประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรได้
ก็จะพอได้ยินเสียงปืนดังแววขึ้นมาอยู่บ้าง
แต่ก็ยังไม่มีรายงานชาวไทยที่ทำงานอยู่ในละแวกเดียวกันกว่า สองร้อย คนเสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บนะคะ แต่พื้นที่ที่น้องชายอยู่เนี่ยมัน
เป็นเหตุประทะโดยตรงเลยซึ่งพอได้ข่าวเนี่ยเขาเองก็เป็นห่วงน้องชายมากเหมือนกันพยายามติดต่อน้องตลอดเวลาแล้วก็สอบถามเพื่อนร่วมงานของน้องชายที่อยู่ใกล้กัน
รู้ว่าตอนนี้น้องชายปลอดภัยและเดินทางกลับประเทศไทยได้แล้ว
ส่วนตัวเขาเองนักข่าวเราก็ถามว่า พี่วัชรพลอยากกลับไหมอะ อืม
เหตุการณ์มันรุนแรงขนาดนี้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่มีแผนจะเดินทางกลับนะคะ
เขาเหลือสัญญาอีกเกือบสามปี อยากทำงานเก็บเงินก่อนค่ะ ตอนนี้ก็สงบแล้วครับผม ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยินเสียงปืนแล้วครับ อืมก่อนหน้านั่นแหละครับพี่ ก่อนหน้า
ก็ได้ยินปะปลายครับไม่เยอะ ประมาณสิบกว่าลูกเลยครับ ที่เห็น ไอ้ผ่านเข้ามาเขตพวกผมก็เขตพวกผมก็รู้สึกว่าปลอดภัยอยู่ครับ ไม่เหตุการณ์ก็ ไม่ ค่อยเท่าไหร่ครับ ก็คิดว่าจะขอทำงานต่อเก็บตังค์อีก
ทีนี้ตอนทุ่มนึงค่ะคุณแม่หนูพันธ์นะคะแม่ของคุณกิติพงศ์ก็ต่อสายโทรศัพท์หาสามีที่ไปรับลูกชาย
ที่เดินทางไปถึงสระบุรีแล้วอยู่ระหว่างพักทานข้าวกันเนี่ย
ปลายสายบอกว่าน่าจะถึงหนองบัวลำพูสักตีหนึ่งตีสองได้
กิติพงศ์ก็ได้คุยกับแม่นะคะก็บอกกับแม่บอกว่าหลังจากเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงประเทศไทย
จนกระทั่งช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยก็นั่งรถต่อกลับจังหวัดน้องบัวลำพู
รู้สึกเหนื่อยล้ากับการเดินทางพอสมควรแต่ก็ดีใจที่อีกนิดเดียวจะได้ถึงบ้านแล้ว
แม่บอกว่า กลับมาเนี่ยรอเลยนะ แม่ทำของโปรดเอาไว้ให้แล้ว อ่อมน้องวัว อืม อืม
เมนูอ่อมน้องวัว ค่ะแม่บอกเป็นเมนูประจำภาคอีสาน
เมนูนี้เนี่ย แม่บอกแม่ไม่เคยกินนะ แต่ลูกชายแม่ชอบแม่ก็ซื้อมาต้ม
รอลูกชายที่จะเดินทางกลับมาบ้านให้ลูกชายได้กินของอร่อยได้กินของโปรด
เพราะตอนอยู่อิสราเอลเนี่ยมันก็มีลาบมีก้อยแหละ
แต่อ่อมน้องวัวแม่ว่าลูกแม่ไม่ได้กินแน่เดี๋ยวแม่ทำรอไว้เลยเป็นการต้อนรับกลับบ้าน
ความรักจากแม่ครับ เมนูไหนที่ลูกชอบอะไรที่ลูกอยากกิน เดี๋ยวแม่หาให้เดี๋ยวแม่ทำให้
ต่อให้แม่ไม่เคยกินก็ตามนะ ขอแค่ลูกกลับมาเถอะปลอดภัยแค่นี้ก็ดีใจมากแล้ว ค่ะ
ในขณะที่ภรรยาและแม่ของนายสมมาแรงงานชาวไทยครับวันนี้เดินทางจากบ้านที่จังหวัดตากนะมาจากตากนะฮะ
นะเนี่ย มาสุวรรณภูมิเพื่อรอรับคนที่เขารักกลับไปบ้านที่ตาก
วินาทีตอนที่ทั้งแม่และภรรยานายสมมาแซ่จ๊ะอายุ สามสิบ ได้เจอหน้ากันดูบรรยากาศนี้หน่อยฮะ
แม่กอด ลูบหัวรับ
วัญลูกชายครับ วินาทีที่คุณแม่ของนายสมมาเนี่ยได้เจอลูกครับ
ตรวจเนื้อดูซิดูเนื้อดูตัวเป็นอะไรมากไหมลูกเจ็บตรงไหนอีกหรือเปล่าเนี่ย
ลูกเอ้ยลูกเอ้ยแบบนี้ฮะเป็นห่วงลูกชายมากครับไปทำงานที่อิสราเอล
แล้วก็ตกอยู่ในสถานการณ์การสู้รบกันแล้วลูกเนี่ยโดนยิงที่ขาซ้ายบาดเจ็บ
ก็ต้องนั่งวิวแชร์วันนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่นั่งวิวแชร์กลับมา

วันนี้เดินทางมาถึงไทยแล้วครับลงเครื่องที่สุวรรณภูมิเมื่อ สิบเอ็ดโมงกว่า
เป็นครั้งแรกในรอบสองปีที่ครอบครัวได้พบหน้ากันอีก
ลูกได้เจอแม่ แม่ได้เจอหน้าลูกในขณะเดียวกันครับ
ผัวเมียก็ได้เจอกันด้วย ค่ะ
แม่เนี่ยอดห่วงลูกไม่ได้ทันทีที่รู้ข่าวว่าอิสราเอลมีภาวะสงครามเกิดขึ้น
คิดถึงลูกสุดหัวใจฮะ
หลังจากที่คุยกันเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็พาตัวนายสมมาขึ้นรถพยาบาลไปตรวจร่างกาย
ที่สถาบันบำราชนราดูนที่นนทบุรีครับ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็สแตนบายรถเข็นละ
เตรียมพาขึ้นรถฉุกเฉินไปที่สถาบันบำราศนราดูร
ก่อนที่นายสมมาเนี่ยจะเดินทางมาถึงสุวรรณภูมิ
ภรรยาครับนางสาวนันทวันอายุสามสิบปีเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่า
พี่สมมาเขาไปทำงานที่อิสราเอลได้แค่สองปีเอง
ที่ผ่านมาไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นเลย
นี่เป็นครั้งแรกที่เจอแบบนี้แล้วหนักเลยฮะ
พอรู้ข่าวว่าเกิดเหตุรุนแรงในวันนั้นเนี่ย
ไม่สามารถติดต่อพี่สมมาเขาได้เลย
ครอบครัวใจแทบแตกสลายกินไม่ได้นอนไม่หลับ
แต่ว่าสุดท้ายครับพี่สมมาติดต่อกลับมาแล้วบอกว่า
โดนยิงโดนที่ต้นขาซ้ายโดนยิงที่ต้นขาซ้าย
ยอมรับว่า โอ้โหตอนนั้นคือ
ใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
หวาดระแวงกลัวไปหมดหลอนไปหมด
พี่เขาจะเจ็บมากไหมจะปลอดภัยหรือเปล่า
จะได้กลับเมื่อไหร่จะเป็นยังไงบ้าง
จะระบมไหมแผลที่โดนยิงอะไรแบบนี้

ส่วนแม่สามีก็เอาแต่ร้องไห้ตลอดเวลา
แม่ก็ห่วงลูกฉันเองก็ห่วงสามี
วันนี้เนี่ยพี่เขาเดินทางกลับมาแล้ว
ก็ตั้งใจว่าพอแล้วไม่ต้องไปแล้วล่ะ
อิสราเอลอยู่บ้านเราเถอะ

แต่ว่าอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา
อยู่อย่างปลอดภัยน่าจะดีกว่า

ผมได้คุยกับภรรยาของพี่สมมาอีกครั้งหนึ่ง
อยู่ระหว่างเดินทางพอดีเลยมิ้นคุณผู้ชม
นั่งรถเป็นรถของแรงงานจังหวัดในพื้นที่ครับ
ก็น่าจะอีกไม่กี่ชั่วโมง

หมายถึงว่าค่อยไปเรื่อยไปเรื่อยอย่างนี้นะ
คือพี่สมมาเองก็อาจจะเพลียด้วย

ระหว่างนั่งรถนะฮะแล้วก็ภรรยาเขาก็ยังดีใจแบบ
ตอนที่คุยกันเนี่ยน้ำเสียงยังตื่นเต้นไม่หายเลยนะ

ที่คนที่รักกลับมาอย่างปลอดภัย

ไปพวกเรากลับจังหวัดตากกันเลยทันที
ก็พากันขึ้นรถกลับบ้านพร้อมหน้าพร้อมตา

เดี๋ยวพาไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลในจังหวัดตากด้วยครับ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังพาตัวนายสมมาขึ้นรถ
เจ้าตัวก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนมาก
คอยให้กำลังใจและคอยช่วยเหลือมาโดยตลอดครับ
เรามีอีกหนึ่งเรื่องเล่าจากคนที่รอดชีวิตมาได้นะคะ

เขาบอกว่าตอนที่ทำงานอยู่ที่นั่นเป็นฟาร์มวัว
เขาบอกเขาทำงานท่ามกลางเสียงระเบิดเสียงสู้รบเสียงปืนตลอดเวลาเลย
มันมีคลิปด้วยนะคะคุณผู้ชม เหตุการณ์ความไม่สงบสถานการณ์ ระเบิดลงซ้ำครับ เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เหตุการณ์ณขณะนี้ยังไม่สงบ ดูครับ ขณะนี้เวลา
โมง ก็ยังมี เสียงระเบิดดังอยู่เป็นระยะระยะ
เริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งเป็นต้นมา
ลูกระเบิดจากฝั่ง กาซ่ายิงมาทางอิสราเอล
โดยไม่มีการแจ้งเตือนใดๆนะครับ
ขณะนี้ก็อย่างที่เห็นครับ
คนไทยที่อยู่ตรงนี้ก็ตอนนี้ก็ปลอดภัยดีครับ

คุณสถิตเขาอัดเอาไว้ตอนที่ยังทำงานอยู่ที่นู่นนะคะ

บอกโอ้โหเสียงปืนเสียงระเบิดนี่ยิงถล่มตลอดเลยขณะทำงาน
เพราะว่าในที่ทำงานมีบังเกอร์หลบภัย

วันนี้คุณสถิตเดินทางถึงไทยแล้วนะคะ

เขาบอกว่าเขาเองยังเป็นกลุ่มคนที่โชคดีนะ

คือไม่ได้เผชิญเหตุแบบซึ่งหน้าโดยตรงเหมือนบางคนนะคะ ดีใจไหมครับพี่วันนี้ได้มาไทยแล้ว พี่เหตุการณ์ที่เราเผชิญต่อหน้าเนี่ยที่รุนแรงที่สุดเนี่ยพี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ ดีใจแล้วครับดีใจแล้วครับ ไม่ได้เจอกับ
ครับ เพื่อนเราเป็นไงบ้างครับ เพื่อนก็ไม่เป็นไรครับ อยู่ครบหมดครับ ตัวเราสบายดีนะพี่ ครับผม วันนี้คนที่มารับคุณสถิตเนี่ย

แม่นี่ปวดขาด้วยนะเดินไม่ค่อยจะไหวแต่แม่บอก
ไม่เป็นไรยังไงแม่ก็จะมา

ดีใจมากเลยนี่ระหว่างทางที่นั่งรถมากับเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานลูก

แม่บอกตอนเกิดเหตุปุ๊บนะ แม่ปิดสวิตช์เลยนะคิง แม่ไม่ดูอะไรเลย แม่ไม่ดูข่าวไม่ฟังข่าว ปิดสวิตช์เลยเหรอฮะ อืม
ไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินคือแม่กลัวแม่ไม่อยากฟังอะไรเลย
อยากรับรู้อะไรเลยจนกระทั่งวันนี้แม่ได้มารับลูกกลับบ้าน
ถามว่าถ้าเหตุการณ์สงบแล้ว แม่จะให้ลูกกลับไปทำงานอีกไหม
แม่บอกมันก็แล้วแต่ลูกว่าลูกจะอยากกลับไปไหม
ส่วนพี่สาวเองก็บอกว่าโอ้โหนี่ยิ่งเห็นคลิปที่น้องชายส่งมาให้ดู
นี่ก็รู้สึกเป็นห่วงตลอดเลย จนกระทั่งหนีไปอยู่ค่ายทหารแล้วปลอดภัย
แล้วเมื่อคืนส่งข้อความมาบอกว่าจะได้กลับบ้านแล้วก็เลยรีบมารับค่ะ
แม่เสียใจนะ แม่ไม่อยากอยู่บ้านเลยอยากไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยิน
ข่าวก็ไม่อยากดู ไม่อยากได้ยินว่าลูกเป็นยังไง
แต่ตอน วันที่เท่าไหร่นะแกโทรมาหาแม่บอกว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงผม
ผมมีผมแก่ผมโตแล้วผมมีโอกาสหลบได้มีทหารเยอะ
แกบอกว่าอย่างนี้ อืมแม่ก็ดีใจแม่ไม่ต้อง
คิดมาก ก็คิดเหมือนเดิมนั่นแหละ น่าไม่เห็นหน้าเนอะ
บอกอยู่ว่าแกจะรักษาตัวเองได้แม่ไม่ต้องเป็นห่วง
ก็เท่านั้นก็แม่ก็พูดอย่างพูดน้อยนี่แหละ
ไม่อยากพูดอะไรไม่พูดไม่ได้ มันตื้นตันใจ

อย่างนี้
หนึ่งในแรงงานไทยที่กลับมาจากอิสราเอลครับ
อีกหนึ่งคนนั้นนั่นก็คือนายวิมารวงจำปา
เจ้าตัวบอกว่าเขาถูกกลุ่มฮามาสยิง
ตอนที่ออกไปเก็บแตงในไร่
ตอนที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลครับ
หลังจากที่นายวิมานวงจำปาครับ
หรือว่าพี่โน่อายุ สามสิบแปด ปี

มาพร้อมกับพี่น้องแรงงานไทยคนอื่นครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจประเมินสุขภาพกายใจเรียบร้อยแล้วเนี่ย
พบว่าพี่วิมารนั้นอาการบาดเจ็บ

คือก่อนมาเนี่ยได้รับการรักษามาจากอิสราเอลแล้วนะครับ
หลายคนที่มีอาการบาดเจ็บมา
โดนยิงบ้างโดนแทงบ้างโดนฟันบ้าง
บาดแผลส่วนใหญ่เท่าที่พูดคุยกับทีมข่าว
น้องทีมข่าวบอกว่าคุณหมอบอกว่าโอเคแผลติดสนิทดีแล้ว
ไม่อักเสบไม่ได้มีไข้ไม่ได้ปวด
อาการโดยรวมก็ไปในทางที่ดีขึ้น

หรือว่าจะไปพักรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก็แล้วแต่
พี่โน่เนี่ยบอกว่าจากรายงานทราบว่าถูกกลุ่มฮามาสยิง
ระหว่างที่มีการบุกแคมป์ที่กำลังทำงานอยู่ครับ
ทำให้เจ้าตัวโดนยิงเข้าที่แขนซ้ายบาดเจ็บ
ถูกทหารอิสราเอลมาช่วยเหลือได้พอดีจนปลอดภัย
ระหว่างจะเดินทางขึ้นรถตู้เพื่อกลับบ้านที่กาฬสินธุ์ครับ
เราได้คุยกับพี่โน่สั้น
เจ้าตัวบอกว่ายังเจ็บอยู่หน่อยที่บริเวณแขนซ้ายที่เป็นแผลโดนยิง
ระหว่างที่กำลังขับรถออกไปสวนแตงไปทำงาน
และกลุ่มฮามัสมันขับสวนมาพอดีครับ

ขับสวนมาเจอปั๊บยิงปุ๊บ
แต่สุดท้ายพี่เขารอดมาได้ครับ
ทำงาน ครับ ทำงานอะไร ทำสวนแตงสวนเชอรี่ ระหว่าง
เนี่ยก็คือโดนยิงเลยเหรอพี่ ครับ

บ้านของพี่วิมารหรือพี่โน่เนี่ยอยู่ที่อำเภอบ้านม่วงครับ
อย่างที่บอกนะฮะจะกลับบ้านที่จังหวัดกาลสิน
คุณแม่สมหมายแม่ของพี่โน่
แล้วก็พี่เพ็ญพักเมียของพี่โน่ครับ
ญาติพี่น้องมานั่งรอกันรวมตัวกันรอให้กำลังใจ
แล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ทางครอบครัวเตรียมจะผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญ
ถ้าหากว่าพี่วิมารเขามาถึงบ้าน
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กำลังใจด้วย
เจอเรื่องร้ายเพิ่งจะผ่านความเป็นความตายมานะครับ
คุณแม่สมหมายบอกว่าลูกชายไปทำงานที่ฟาร์มเกษตร
เก็บอโวคาโดที่อิสราเอลนานสองปีกว่าแล้ว
ก็จะได้เงินเดือนเฉลี่ยเดือนละเท่าไหร่รู้ไหมฮะมิ้นคุณผู้ชม

ประมาณเจ็ดหมื่นประมาณเจ็ดหมื่นนะ
ตอนนั้นก็ดีใจโอ้ลูกไปทำงานก็ได้เงินเยอะอยู่
แต่ตอนที่ลูกมาเจอกับสถานการณ์ที่โดนยิงแล้วอาการน่าเป็นห่วง
แม่บอกเลยว่าไม่เอาแล้วเงินแลกกับชีวิตไม่ได้หรอก
ตอนนี้ดีใจมากที่ลูกรอดตาย

รอดูสถานการณ์ต่างด้วย
เพราะว่ายังมีหนี้สินเยอะอยู่เลยฮะ
บ้านเนี่ยก็เพิ่งซื้อมาราคาล้านหก
และยังมีหนี้สินอื่นอีกด้วยครับ

เก็บก็เลยตกลงมาก็สิหาเงินต่อหั่นล่ะ บ่ทันมีเงินมี
ทำ สรุปยังจะไปทำงานอยู่อีกบ่ เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปอยู่นะมันบ่มีแนวเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้
ฝ่ายภรรยาบ้างครับบอกว่าโอ้ดีใจมากเลย

คาดว่าอาจจะยังไม่สะดวก

ซิมการ์ดโทรศัพท์อะไรต่างยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้เตรียม
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่เขานั่งรถมาถึงบ้านก่อน
แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปจัดการเรื่องโทรศัพท์ซิมการ์ดอะไรต่าง
ส่วนคุณพ่อครับคุณพ่อของพี่วิมาร
ยกมือไหว้ขอบคุณทุกคนทุกฝ่ายที่ช่วยเหลือลูกชาย
เขาบอกว่าตอนแรกนะ กว่าพ่อจะยิ้มได้ในวันนี้เนี่ย
ร้องไห้มาทุกคืนเลย รับไม่ได้ รับไม่ได้ที่ลูกชายต้องมาเจอแบบนี้
พอรู้ว่าลูกปลอดภัยวันนี้ร้องอีกครั้งหนึ่ง
แต่เป็นน้ำตาแห่งความดีใจแล้วแล้วก็เตรียมรับขวัญลูกชาย

คุณผู้ชมค่ะก็ยังมีหลายครอบครัวแล้วค่ะที่ยังคงเฝ้ารออยู่นะคะ
ว่าเมื่อไหร่เขาจะเป็นครอบครัวที่โชคดีแบบนี้บ้าง
เราได้คุยกับอีกหนึ่งคนนะคะคุณจิรายุสุขใสค่ะ
แรงงานไทยที่ถูกยิงเข้าที่หัวไหล่ขวาค่ะ
วันนี้ก็เดินทางกลับมาแล้วเหมือนกันเขาบอกเขาดีใจมากเลยที่ได้กลับประเทศไทย
ขอบคุณทุกหน่วยงานที่พากลับบ้านเขาบอกตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยนะคะ
คิดถึงบ้านทุกวันเลยค่ะทำงานอยู่ที่ฟาร์มไก่ได้สี่เดือน
วันเกิดเหตุนี่ถูกยิงแบบนี้นี่ตรงนี้คือแผลที่หัวไหล่ด้านขวา
ก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลที่อิสราเอลตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ช่วงเกิดเหตุเขาเล่าแบบนี้โอ้โหนี่ลูกกระสุนปลอกกระสุนขออภัย
ปลอกกระสุนปืนที่เก็บมานะคะ มันเริ่มเลย
นาทีชีวิตจริงนะเขาบอกตอนเกิดเหตุเขานอนอยู่ในห้อง
กลุ่มฮามาสก็กราดยิงเข้ามาจากข้างนอกเลยนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาถูกยิง
รีบกระโดดลงจากเตียงแล้วไปซ่อนตัวในโรงเลี้ยงไก่จนถึงเช้าอะค่ะ
ระหว่างที่รอความช่วยเหลือก็เอามือกดแผลไว้ตลอดเลยเพื่อไม่ให้เสียเลือดมาก
ก่อนจะไปขอความช่วยเหลือให้นายจ้างพาไปหาหมอนะคะ
พยายามเอาตัวเองให้รอดครับเพราะผมก็ วิ่งวิ่งซ่อนตัวครับ
พยายามอย่าให้อย่าอย่าให้เขาหาเจอครับเพราะกลัวครับกลัวโดนจับไปครับ
ก็กลัวโดนจับแล้วก็กลัวตายด้วยครับก็ซ่อนซ่อนตัวครับจนกว่าจะเงียบครับ
สถานการณ์ตอนนั้นคาดคิดไหมครับว่าเราจะมีชีวิตรอดกลับมาที่ประเทศไทยวันนี้
ผมว่าห้าสิบห้าสิบครับเพราะผม ตอนนั้น กลัวครับเพราะเขาเดินตามหาผมด้วยครับ ทำใจ
ได้ยินเสียงเขาผมก็กลัวครับ เพราะกลัวโดนจับไปครับ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงต่อเนอะผมก็ ซ่อนตัวอย่าให้เขาเห็นครับ
ตอนนี้กำลังใจเราเป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็อยากเห็นหน้าพ่อแม่ครับ

ตอนนี้ยังไม่ดูครับอยากรักษาตัวเองให้หายก่อนครับ
ด้านคุณธีรวัตรนะคะญาติของนายจีรายุเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้กังวลเรื่องแผลค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีการผ่ากระสุนออกแล้วอาการปลอดภัยแล้ว
แต่เห็นว่ายังมีอาการปวดแผลอยู่และที่แผลก็ยังมีเลือดซึมอยู่ด้วย
ก็คิดว่าอาจจะเป็นตอนที่รักษาเนี่ยอาจจะได้ยาไม่เต็มที่หรือเปล่า
เพราะว่าหลังผ่าตัดเนี่ยได้พารามาแค่สองเม็ดแล้วก็ขึ้นเครื่องกลับมากัน
เขาบอกเขาต้องประสานในจ้างให้ช่วยซื้อยาฆ่าเชื้อให้กินหน่อย
พาไปล้างแผลเองอะไรเองแล้วก็ประสานเพื่อนต่างชาติจนได้กลับบ้านเนี่ยค่ะ
ตอนเรื่องแผลของน้องอะฮะเพราะมันใช้เวลากันเยอะเกินไป
ปวดหัวด้วยแบบปวดขึ้นตาอะไรประมาณนี้ผมก็อยากให้หมอ
ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าหลานจะกินข้าวกินยาหรือยัง เพราะต้องกินยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบตลอดก็เดี๋ยวดูการประเมินอีกทีแต่หลานโอเคหลาน

รักษาที่บ้าน ก็ก็น่าจะไปเพราะว่าผมขับรถแค่หกเจ็ดชั่วโมงก็ถึงสุรินทร์แล้วใช่ครับ
ใช่ครับแม่เขาเพราะแม่เขารอตั้งรอมาก
เพราะว่าผม มารับหลานเพราะว่าดูแลช่วยเหลือหลานมาตลอด

ภารกิจของผมคือส่งหลานเขาอ้อมกอดพ่อแม่เขา
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของนายจิรายุที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ
พ่อและแม่เนี่ยเปิดไทยรัฐดูข่าวทุกคนดูหมดเลยค่ะ
วินาทีที่แรงงานไทยได้เดินทางกลับประเทศนะคะ
พอคุณพ่อคุณแม่เห็นจิรายุลูกชายของตัวเองปุ๊บนี่
ชี้กันใหญ่เลยนะคะแล้วก็ดีใจที่ลูกชายเนี่ยกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ
หรือว่าทางการของอิสราเอลเนี่ยจะพามาส่งได้อย่างปลอดภัยที่สถานทูตและต่อมาสนามบินยังไง คือที่คุณบอกคือมันก็ต้องพร้อมสองฝ่าย เราก็ต้องพร้อมที่จะไปรับ ที่อยู่ที่นั่น เมื่อกี้คุณแม่ชี้อะไรครับ เป็นลูกชายนะครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับที่เห็นลูกชายในทีวีครับ
แม่น้ำตารื้นเลยนะคะเนี่ยชี้นี่ไงนี่ไงลูกแม่เนี่ย

ใช่ค่ะคุณแม่บอกตอนรู้ข่าวเป็นห่วงลูกมากเลยว่ามันมีสงครามเกิดขึ้น

ไม่ได้นอนไม่หลับแต่พอเห็นข่าวที่ลูกชายเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยแล้วเนี่ย
ก็ดีใจมากตอนนี้นี่เห็นบอกว่ากำลังทำขนมแซนนตาบูชาบรรพบุรุษนะคะ
แล้วก็จะรอให้ลูกชายกลับมาถึงบ้านจะได้มีการผูกข้อไม้ข้อมือ

ทั้งคืนทั้งวันก็ง่วงนอนแต่นอนไม่หลับค่ะ
ประเพณีทางบ้านเราเนาะ ก็ ปู่ย่าพี่น้องมาก็
เขาผูกแขนเนอะมาถึงจ้ะ เล็กน้อยคือจะได้
ตอนนี้คือถ้าลูกมาถึงก็ อยากให้ได้พักผ่อนหรือว่าญาติถ้ามาถึง
ก็จะได้พาพาหมอที่นี่อีกชุดหนึ่งนะคะ
มีนายกเหล่ากาชาติจังหวัดสุรินทร์และคณะ

มอบเครื่องอุปโภคบริโภคกับคุณพ่อคุณแม่ของนายจิรายุด้วยนะคะ
แล้วก็ชี้แจงสิทธิประโยชน์เรื่องบำเน็ตชรภาพจากประกันสังคม
เงินจากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ
ส่วนเงินชดเชยจากประกันภัยแห่งชาติอิสราเอล
เดี๋ยวต้องรอข้อมูลที่ชัดเจนก่อนถึงจะสามารถแจ้งจำนวนเงินได้ค่ะ
มีอีกหนึ่งครอบครัวครับ ที่ภรรยาเนี่ยเขาเตรียมที่หลับที่นอนรอไว้แล้ว
เขาบอกว่าแม้ว่าที่นอนมันอาจจะไม่ใหญ่นะ
มันเล็กแต่มันอบอุ่นและมีความสุข
เราที่รอจะบอกกับพ่อว่า พ่อเนี่ยพ่อหนูกลับมาแล้ว นั่นคือครอบครัวจันดีแซ่ลีครับคุณผู้ชม แรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอลในวันนี้
บรรยากาศที่สถาบันบำราชนราดูนครับ
นายจันดีแซ่ลีแรงงานไทยอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
เล่าวินาทีหนีตายอลหม่านในตอนนั้นก่อนที่จะรอดกลับมาอย่างปลอดภัย
เขาไปทำงานที่อิสราเอลได้ประมาณ สิบเอ็ด เดือน
มีการสู้รบกันทั้งสองฝ่ายเป็นระยะ
แต่รอบล่าสุดนี้หนักที่สุดรุนแรงที่สุดไม่เคยเจอเคยเจอ
แคมป์คนงานที่ตัวเขาอยู่เนี่ยนะฮะห่างจากจุดปะทะกันสองกิโลเมตรเอง
มิ้นคุณผู้ชมครับ ได้ยินเสียงระเบิดได้ยินเสียงปืนอย่างต่อเนื่อง
ตัวเขาเองและคนงานก็เลยไปหลบอยู่ในหลุมหลบภัยหรือว่าบังเกอร์
ขนาดปวดท้องนะปวดทั้งหนักทั้งเบาแต่ไม่กล้าไปไหนคือมันต้องอั้นเอาไว้
ไม่กล้าออกมาเข้าห้องน้ำจนกระทั่งรอให้เสียงการสู้รบนั้นมันเงียบลงก่อน
รอ confirm อีกครั้งไม่ใช่ว่าเสียงเงียบปุ๊บจะออกมาปั๊บ
อั้นต่ออีกฮะปวดท้องหนักปวดท้องเบาเนี่ยรอให้นายจ้างโทรมา confirm ว่าปลอดภัยจริงๆ
ค่อยออกมา แต่พอออกมาแล้วลืมเรื่องปวดท้องไปเลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะ

มารู้ข่าวร้ายว่าเพื่อนคนงานในแคมป์มาตายไปหลายคน แล้วก็มีคนไทยรวมอยู่ในนั้นด้วย
แล้วจากนั้นไม่นานปรากฏว่ามีกองกำลังทหารอิสราเอลมาช่วยเหลือพาออกจากพื้นที่โซนสีแดง
หรือว่าเรสโซนครับย้ายไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัย
พี่เขาบอกว่ากลัวมาก ไม่เอาอีกแล้วเข็ดแล้วไม่กลับไปอิสราเอลอีกแล้วครับ
ขอทำงานอยู่เมืองไทยดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่าครับ
แล้วก็จะมีการยิงกันตั้งแต่ เช้าวันเสาร์ตอนหกโมงจนถึง ปีจนถึงตีหนึ่งเลยครับ
ยิงกันตลอดเลยครับมันมีห้องบังเกอร์ให้พวกผมอยู่
พวกผมอยู่ห้องบังเกอร์แล้วก็พอดี
แล้วเพื่อนอีกหกคนจะอยู่อีกบังเกอร์หนึ่ง
แต่ไม่รู้ว่าเป็น เป็นเพราะอะไรเนาะ
เพราะสัญญาณไฟกับสัญญาเน็ตถูกเขาตัดหมด

ก็เลยไม่รู้ว่าเพื่อนเขาเนี่ยตายเพราะอะไร
ที่ออกมาได้ก็คือ ทหารเขามาลังเลียงชาวบ้านเอชาวบ้านของเขานะครับ
ออกแล้วก็พวกผมก็ ออกจากห้องมา
คือว่าทั้งวันไม่ได้กินข้าวไม่ได้เข้าน้ำเลย
แล้วก็รู้สึกว่าช่วงเวลานั้นน่ะ
ปืนพอเสียงปืนพอเงียบลงนิดหนึ่ง

แต่ว่าทหารพบเห็นพอดี
มันก็เลยเข้ามาช่วย
นี่คือบรรยากาศที่สถาบันบำราศนราดูรมาตรวจร่างกาย

ก่อนจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดเชียงราย

คุณสุชาดาประจำการอยู่ที่นั่นฮะ

ไปดูบรรยากาศบ้านของพี่จันดีแซ่ลีกันหน่อยครับ
ก่อนจะกลับมาถึงบ้านหลังนี้

เจ้าหนูนี่แหละที่บอกว่าจะได้กอดพ่อแล้ว

มีสามคนเลยนะรอต้อนรับอยู่ที่บ้าน
เธอพาเข้าไปดูเลยว่าเนี่ย
เตรียมรอต้อนรับพี่เขากลับมาแล้ว

แม้ว่าที่นอนนั้นมันอาจจะเป็นที่นอนเล็ก

ขึ้นมาก็ได้เห็นหน้าคนที่รัก

อนุญาตให้เข้าไปดูในบ้านได้เลยครับ

แล้วลูกชายเองก็เฝ้ารอคอยคุณพ่ออยู่ตลอดเวลา

เมื่อไหร่พ่อจะมาหนูจะได้กอดพ่อแล้ว

สองปีกว่าไม่ได้เจอหน้าพ่อ
นี่ฮะ

แต่ข้างในก็ว่าเออดีใจมาก
ที่ได้กลับมาถึงไทย

มันจะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ละ

เพราะเป็นประเทศของเขาเนอะ

ใช่หนูก็นึกว่าวันนี้น่าจะมาถึงแต่

น่าจะพรุ่งนี้ ไม่แน่ใจเวลาไหน

กับข้าวที่แกชอบเอาไว้

คุณผู้ชมครับไปซื้อผักมา

อยู่อิสราเอลผักไม่ค่อยได้กิน

แล้วเตรียมจะทำเมนูไหนล่ะครับเนี่ย

นี่คือเมนูที่พี่จันดีเขาชอบ

ไม่ได้อยู่ที่ว่าราคาต้องแพงแค่ไหน

แล้วบรรยากาศตอนกินนั้นเป็นยังไง

ง่ายเป็นอาหารพื้นบ้าน

คุณสุชาดาพยายามติดต่อเจ้าหน้าที่ครับ
เพื่อเดินทางไปรับพี่จันดี
อยากให้สามีภรรยาได้คุยกันให้หายคิดถึง
เขามีจังหวะหนึ่งได้คุยกันเป็นภาษามงค์ด้วยนะ
แล้วลองลองฟังหน่อยว่าเขาคุยยังไงกันฮะ
ตอนนี้ถึงถึงที่ไหนแล้วแล้วก็จะได้ถึงบ้านวันนี้ไหม
ไม่ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
สภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

ดีใจครับดีใจที่ได้กลับบ้านครับผม อืม

ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ
น่าจะถึงบ้านที่เชียงรายอำเภอเวียงแก่นวันพรุ่งนี้ครับ

ไปคุยกับพ่อตาของพี่จันดีด้วยครับ
คุณพ่อชะลอบอกว่าลูกเขยเนี่ยไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยประมาณสักสองปีกว่าแล้ว
ตั้งใจทำงานเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถ

แต่ว่ากลับมาปลอดภัยก็ดีใจแล้ว
แล้วบอกอีกว่าโล่งใจมากที่ลูกเขยได้รับการช่วยเหลือมาได้ทัน
ในอนาคตถ้าเขาจะเดินทางกลับไปเก็บเงินที่อิสราเอลที่อิสราเอลอีก

แต่ว่าแล้วแต่เจ้าตัว ให้ครอบครัว ค่ะ
คือทั้งลูกเขยลูกสาวได้คุยกันก่อนว่าเขาจะเอายังไงกันต่อฮะ
ผมยังโทรไปบอกให้จันดีว่า ได้เงินเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้
แล้วก็ต้องกลับมากลับมาก็ปีสองปีก็จะ ไปไปต่อก็ได้
นะ อืมคือก็ยังมีความคิดว่าอยากจะไปอีก ครับถ้า ถ้าไปใหม่ก็ได้ถ้าไม่ไปก็ไม่ไม่เป็นไร อยู่บ้านเลยซื้อได้ที่สวน ซื้อได้ยาพาราเยอะเลยก็มันฉีดยา เดือนเดือน ไม่เป็นไร อืม
ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นแหละ ดูอีกหนึ่งคนไทยที่ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยในวันนี้ก็คือคุณสมพรคารบุตรนะคะมี
จุดเกิดเหตุเนี่ยแค่ สอง กิโลเมตรเองนะคะอยู่ติดกับฉนวนกาซาเลยค่ะ วันนี้ได้กลับประเทศกับเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน สิบหก คน จากทั้งสิบเก้า
หมดสิบเก้าคนนะคะ มา เข้านอนในบังเกอร์ครับ แคมป์เรานี่อยู่ห่างจากจุดจุดปะทะกันไกลไหมคะ
ติดกับกาซ่าสองกิโลครับ ดีใจไหมคะได้กลับมา ดีใจครับ

วันนี้ภรรยามารอรับถึงสนามบินพร้อมกับลูกชายเลยนะคะก็บอกโอ้ยความรู้สึกคือดีใจจริง

ว่าสามีจะได้กลับประเทศไทยเนี่ยดีใจมาก
เพราะช่วงที่สามีหนีเอาชีวิตรอดอยู่ที่อิสราเอลเนี่ย
คือเหมือนเขาดูแลกันเองอะค่ะเพราะติดต่อนายจ้างไม่ได้ตั้งแต่เกิดเหตุวันแรก
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเพราะกลัวถูกบุกมายิง
จะติดต่อกันทีก็ลำบากมากสามีไปทำงานได้หนึ่งปีสามเดือนนะคะ
กู้หนี้ยืมสินกันไปเนี่ยสองแสนบาทตั้งใจจะเอาไปทำงานเพื่อเก็บเงินกลับมา
ตอนนี้หนี้ก็ยังไม่หมดแต่ยังไงก็ต้องกลับมาก่อนเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้อะค่ะ
ลูกชายบอกถ้าได้เจอหน้าพ่อเมื่อไหร่จะวิ่งเข้าไปกอดเลยค่ะ
ว่าออกมาเวลาไหนอสัญจัยวันนี้ก็รอดจนหอดเพื่อกันก็ดูแลกันนะจ๊ะ
แรงงานแรงงานสิบเก้าคนอยู่ในหันค่ะ ว่าออกมาว่าใดสันจ้ะวันนี้ก็รอจนฮอด
กันก็ดูแลกันนะจ๊ะ เป็น
ห่วงครับ ดูข่าวตลอดเลย ไม่ค่อยดูครับ ทำไมไม่ไม่ดูเครียดกลัว มันน่ากลัวครับ
วิ่งไปก่อนครับ กลับบ้านเราเนอะครับ ทีมข่าวไปที่
บ้านที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะแม่ยายของนายสมพรก็บอกว่าลูกเขยเนี่ยไปทำงาน
ก็ส่งเงินกลับมาให้ลูกสาวแม่ก็คือภรรยาของเขานะ ครับ
ทุกเดือนทุกเดือนเลยเอาไปใช้หนี้แล้วก็ซื้อบ้านอีกหลังที่อยู่ติดกัน
ลูกเขยเรียกว่าก็เป็นเสาหลักของครอบครัวนั่นแหละ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยลูกสาวแม่นะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
กลัวสามีจะได้รับอันตรายทั้งแม่ทั้งลูกนี่ภาวนาอย่างเดียวเลย
ไหว้พระขอให้พระคุ้มครองตอนนี้แม่ทำความสะอาดบ้านรอรับลูกเขยแล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้พูดคุยกันว่าจะมีพิธีบายสีสู่ขวัญตามประเพณีของชาวบ้านไหม
เอาว่าดึกช่วงดึกกลับมาถึงเนี่ยให้เจอกันให้หายคิดถึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน